นี่เดี๋ยวจะพาไปหาปลาบ้าง

สุดท้ายได้อะไรกลับมา
ไปดู เอา
มาเป็นหม้อห่อด้วยสายสิน

นิคมชุนรำคนนี้เสื้อเหลืองเนี่ย

จะมาจับปลามาตกปลานั่นแหละครับ

ตาแกดี เหลือไปเห็น ห่อผ้าสีแดงจมอยู่ในน้ำ
ภาวะสิครับเฮ้ยแบบนี้มันยังไงกันเนี่ย
มันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ ทำไงดีเรา
เราจะลงไปหยิบเองใจเราก็ไม่กล้าพอ โอ้นั่นสิ
ไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาดีกว่าคนเยอะอุ่นใจดี ใช่
ไปตามมาเลย ตามมาปั๊บก็ลงไปงมกันลงมาทีนี้พอเอา
ขึ้นมาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยนะทีละอย่างทีละอย่างว่ามีอะไรบ้าง
พองมขึ้นมานะครับทั้งกู้ภัยคุณตำรวจแล้วก็คุณพี่เขา
ตกใจสิครับเพราะว่าเอาขึ้นมาแล้วเปิดห่อผ้าดู
โอ้โห ในนั้นมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวได้เห็นภาพเดี๋ยวได้ เห็นภาพ มีอะไรอะ คุณ
เพราะว่าเขาเปิดออกมาแล้วก็ขยายออกมาดูเนี่ยในนั้นมันมี ธูป
มันมีทูบนี่เห็นไหมช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เอาขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมาแล้วก็วางไว้ตรงขอบตรงขอบสระน้ำเนี่ยนะ
แล้วก็เปิดมาแล้วเจอทูบหนึ่งกรัม เฮ้ยแล้วตรงนี้อะ
ตรงนี้มันเป็นบริเวณ ข้างๆ และ ธูปอะ มันมันมันเป็นธูปที่ปักเอาไว้เหมือนเพิ่งจุดเอาไว้ด้วย อ๋อนี่ไงธูป ปักอยู่ ตรงเนี้ยหนึ่งกำ
แล้วในนั้นเขาบอกว่ามีเทียนสีเหลืองเล่มเล็กกว่าสิบเล่ม
มีดอกไม้มีเงินเหรียญบาทจำนวนสิบบาทมีมะนาวผ่าครึ่งลูกอีกจำนวนหนึ่ง
เนี่ยเปิดดูข้างในนั้นน่ะ งงเลยคนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะ
มันทำแบบนี้เพื่ออะไรเพราะฉะนั้นลองสอบถามคนที่พอจะรู้เรื่องนี้
เลยไปถามพระครูประหลัดวิชาญธรรมโชโควัดป่าโคกปราศาสตร์
ท่านบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้ท่านเคยได้ยินมา ไอ้แบบเนี้ย ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้มันมีสองกรณีก็คืออย่างแรกทำเพื่อห่อสะกดวิญญาณคนที่ตายคือ
หรือถูกฆาตกรรมเชื่อว่ามะนาวและผ้ายันจะปิดธาตุทวาร
ไม่ให้วิญญาณออกไปไหนจะได้บอกคนอื่นไม่ได้ว่าตนเองถูกใครกระทำ
โอ้โหฟังแล้วน่าขนลุกนะ อีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มี ขนลุกอะ
ญาติพี่น้องเล่นศัยศาสตร์แล้วบุคคลนั้นเสียชีวิต
ทายาทต้องนำมาทำพิธีแบบนี้เพื่อไม่ให้ศัยศาสตร์นั้น
เข้าตัวญาติพี่น้องหรือทายาทแล้วเขาก็เชื่อว่ามะนาวจะทำให้
คุณสัยจืดจางเป็นการสะกดวิญญาณเอาไว้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะ ค่ะ
คุณผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เพราะบางคนไม่รู้ว่า
เอ๊ะก็ทำแบบนี้ในทางคุณสัยแล้ว
มันเพื่ออะไร หรือบางคนอาจจะเจอห่อผ้าแบบนี้แล้วเปิดไง
คุณผู้ชมฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม กันด้วย ค่ะ
แล้วต่อจากนี้คุณพี่เจ้าหน้าที่คุณตำรวจก็ทำยังไงกันต่อดี

โยนกลับไป อ้าว นั่นแหละฮะ มาทางไหนไปทางนั้นเลยฮะ
เพราะไม่รู้ว่าคืออะไร ก็ไม่รู้คืออะไร
แล้วมันไม่ได้มีโครงกระดูกไม่ได้มีอะไรที่มันจะสื่อ
เหมือนจะเหมือนเป็นทรงเป็นศพอะไรมันไม่มี
ก็คือไม่ต้องพิสูจน์หลักฐานว่ามันเป็นของใคร
แต่ทีนี้จริงมันมีไหมเกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าเขาจะลอยความทุกข์ความโศกอะไรอย่างนี้
ก็มีความเป็นไปได้แต่ลอยทุกข์ลอยโศกส่วนใหญ่ก็ลอยกระทงเอาก็ได้
หรือว่าเขาจะห่อแบบว่าให้สิ่งไม่ดีออกไปไง

คือทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะมาเล่าสู่กันฟัง
เผื่อบางคนแบบไปตกปงตกปลาแล้วเจอแบบนี้ทำตัวไม่ถูกนึกว่ามีโครงกระดูกวิ่งหนีนะคะ
นั่นน่ะสิ จริงไปกันหลายจังหวัดแล้วคุณผู้ชม